มาถึงเรื่องของกัญชาซึ่งมีหลายแง่มุมให้ติดตามได้ทุกวัน

เตรียมที่จะออกประกาศแนวปฏิบัติ
ข้อควรระวังเรื่องของกัญชาในสถานศึกษา

เตรียมออกประกาศควบคุมกัญชาสองฉบับ
ส่วนระหว่างคุณอนุทินกับคุณชัดชาติ
ที่ออกมาแถลงข่าวเรื่องมีคนเสพกัญชาแล้วเสียชีวิต
เมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีการโทรหารือคุยกันเข้าใจแล้ว
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุข
กัญชาสมุนไพรควบคุมตามข้อห่วงใยของประชาชน
ส่วนร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงขณะนี้
อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งข้อกังวลต่างกระทรวงสาธารณสุขจะรวบรวม
เพื่อให้กรรมธิการพิจารณา
ส่วนกรณีที่กรุงเทพมหานครพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
จากการเสพกัญชานั้นคุณอนุทินระบุว่า
ได้โทรศัพท์คุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อคืนแล้ว
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าท่านเองกับท่านชัชชาติ
ก็รุ่นเดียวกันล่าสุดผู้ว่าชัดชาติก็ออกมาแถลงข่าวแล้วว่า
ไม่ได้เสียชีวิตจากการเสพกัญชาเกินขนาด
แต่ต้องไปดูว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคือสาเหตุอะไรนะครับ
ขณะที่ท่านผู้ว่าชัดชาติก็ยอมรับว่าได้คุยกับท่านรองนายกอนุทินแล้ว
กรณีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากกัญชาน่ะ
ซึ่งที่บอกไปอาจเกิดความเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษท่าน
ยืนยันไม่มีเรื่องทางการเมืองครับ
ตามข้อเท็จจริงแต่ถ้าเกิดเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษท่านด้วย โอเคไม่มีอะไร ประสานให้ได้คุยโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการทำความเข้าใจกัน นะวันนี้ก็ท่านก็เห็นท่านผู้ว่ากทมก็ สปิริตดีใช่ไหมท่าน
ท่านก็มีข่าวออกมาว่า อะไรอะ
ไม่ได้ตายจากการเสพกัญชา
ผมโทรศัพท์คุยฮะคุยคุยคุยคุยท่านชัชชาติ

นางสาวทวิดากมลเวทครับ

เปิดเผยว่ากรุงเทพมหานคร

มีสิทธิตรวจตรา

ก็ตามที่มีกัญชาเจือปน
สู่โรงเรียนได้ โดยจะทำแนวทางข้อควรระวัง
ส่งไปให้ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูศูนย์บริการสาธารณสุข
พยาบาลอนามัยเครือข่ายเฝ้าระวังและสำนักงานเขต
ให้เป็นชุดข้อมูลเดียวกันถึงแนวทางในการปฏิบัติครับ
ขณะที่มหาวิทยาลัยมหิดลออกแถลงการแนะนำการใช้กัญชา แปด ข้อคือ หนึ่ง
ไม่ใช้กัญชาในหญิงตั้งคันที่ผมเคยนำเรียนนะครับห้ามเด็ดขาดนะ
หญิงตั้งคันเนี่ยนะครับช่อดอกนะครับไม่ให้ใช้ผสมอาหาร
ผมเอาแต่หัวข้อที่สำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็ กัญชาเนี่ย
ห้ามใช้เพื่อการสันทนาการที่เขาปลดล็อกปลดล็อกเพื่อการแพทย์ขีดเส้นใต้
สักสิบแปดเส้นว่าทางการแพทย์นะไม่ใช่เพื่อการสันทนาการนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผู้มีโรคประจำตัวถ้าท่านจะใช้นะ
ท่านปรึกษาหมอก่อนถ้าท่านจะใช้กัญชานะครับ
ก็ต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากมีการปลดล็อกกัญชา
ออกจากพืชเสพติดเนี่ยกระแสแรงมีประเด็นมาไม่หยุดเลยนะคะอืมครับ